แต่ว่าก็ยังต้องการความช่วยเหลืออยู่นะคะเป็นสองแม่ลูกค่ะในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ตอนนี้ต้องดัดแปลงยุ้งข้าวของญาติมาเป็นที่อยู่อาศัย
ชีวิตลำบากมากนะคะหลังจากที่สามีของเธอเสียชีวิต
แม่ลูกคู่นี้อยู่ที่หมู่ที่สี่บ้านยางน้อยตำบลทานละหลอด
อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมานะคะโดยนางสาวประภาพันธ์เถนหมื่นวัย
อายุ ยี่สิบห้า ปีอาศัยอยู่กับลูกสาววัยหนึ่งขวบสามเดือนเอง
ภายในยุ้งข้าวที่ดัดแปลงมาแล้วนะคะเป็นที่พักอาศัยค่ะ
นางสาวประภาพันธ์บอกว่าหลังสามีเสียชีวิต
ก็เลยพาลูกมาขออาศัยอยู่กับป้า
โดยลุงกับป้าช่วยกันย้ายข้าวไปในยุ้งไปไว้ที่อื่น
แล้วก็ปรับปรุงยุ้งข้าวให้เป็นบ้านหลังเล็กของเธอนะคะ
เธอเองมีโรคประจำตัวก็คือหอบหืดทำงานหนักไม่ค่อยได้
บางวันออกไปรับจ้างถางย่าในไร่อ้อยไร่มันระแวกบ้าน
ค่าจ้างวันละ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าบางวันก็ไปไม่ไหวนะคะ
ขณะที่ลูกสาวมีพัฒนาการช้าค่ะ
ขาซ้ายนี่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ด้วยนะคะ
เคยพาไปหาหมอก็ไปรักษาบ้างบางครั้งเพราะว่าไม่มีเงินนะคะ
ก็เลยขอวอนผู้ใจบุญช่วยสร้างที่อยู่ให้
จากช่วงนี้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วมีลมพัดแรงค่ะ
ต้องการให้ช่วยเหลืออาการป่วยของลูกด้วยนะคะ
ผู้ที่ต้องการช่วยเหลือนะคะ หมายเลขบัญชีค่ะ
นะคะตามที่อยู่หน้าจอเลยนะคะ
เป็นบัญชีประเภทเผื่อเรียกธนาคารออมสินสาขาพิมายนะคะ
ส่วนชื่อบัญชีค่ะนางสาวประภาพันธ์เถนหมื่นวัยนะคะ

แล้วก็อีกหนึ่งหมายเลขนะคะเป็นเบอร์ของนางสาวประภาพันธ์นะคะ